การเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มีข้าวของมาแจกขอแลกด้วยการทำงาน

ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันอาจจะมีอยู่แค่ สองสาม พรรค

การเลือกตั้งครั้งนี้คนที่มาเลือกตั้งครั้งแรก
อายุ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยสี่ล้านกว่า
คนที่อายุ ยี่สิบสอง ขึ้นไปถึงอายุรุ่นผม
สี่สิบ อีกอีกสิบหก สิบเจ็ด ล้านคน
บวกกันเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ล้านคนจากการที่มีการเลือกตั้งทั้งหมด ห้าสิบห้า ล้านคน
แต่ถ้าพูดทั้งหมดทั้งปวงนี้ไม่ได้หมายความว่า
จะเน้นเรื่องคนรุ่นใหม่
เพราะวันเดือนปีเกิดที่อยู่บนบัตรประชาชนของเขาเพียงอย่างเดียว
แต่เราคิดว่าการทำงานแบบการเมืองใหม่ของคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ไม่ได้อยู่ที่อายุแต่อยู่ที่วิสัยทัศน์
เพราะฉะนั้นแม้แต่ผู้สูงอายุระดับ เจ็ดสิบ ขึ้นไปที่
อยู่ที่อย่างพื้นที่อย่างลำปางพื้นที่อย่างแม่ห้องศรอย่างแพร่

เชื่อว่าเราทำเต็มที่เนี่ยจะสามารถที่จะแสดงให้เห็น
ว่ามีตัวเลขที่เป็นตัวเลขที่มีน้ำหนักทางการเมือง
ในการที่จะมีส่วนร่วมในการเข้าสู่อำนาจและจัดตั้งรัฐบาลได้แน่นอน
นโยบายต่างผมขออนุญาตเชิญมาคุยโอกาสหน้า
มันต้องใช้ เวลาในการ อธิบาย มีอะไรปะ ฝากทิ้งท้ายหน่อยฮะฝากทิ้งท้ายหน่อย โอ้จริง เหรอการเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต การเมืองดีปากท้องดีมี

การเมืองจะดีได้ก็คือรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

เราต้องเอาทหารออกจากการเมืองให้พลเรือนอยู่เหนือทหาร
เพื่อที่จะให้เรามีเจตจำนงมีงบประมาณมาทำให้ปากท้องดี
ปากท้องดีก็คือการทลายทุนผูกขาดสุราก้าวหน้า
เมื่อเราทำสองอย่างนี้สำเร็จเราก็จะทำให้ประเทศเรามีอนาคต

กรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยและประเทศไทยไม่ใช่กรุงเทพ
การกระจายอำนาจเลือกตั้งผู้ว่าทุกจังหวัด
จะทำให้คนใกล้ตัวสามารถแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวท่านได้
และนี่คือนโยบายของพรรคก้าวไกลภายในหนึ่งนาทีครึ่งครับ
โอ้โหเดี๋ยวเราเชิญมาคุยกันใหม่ โอเค
ขอบคุณจริงฮะขอบคุณครับคุณวิชัยครับขอบคุณครับ
เวลาจำกัด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ